ข่าวนี้ดิฉันจะใช้คำว่าผิดแล้วผ่านก็ไม่น่าจะผิด
คือตัวเองขี่ย้อนสอนอันนี้ผิดหนึ่งดอกแล้วนะ
แล้วปรากฏว่าไปเฉียวกับคุณลุงคือรูปร่างลักษณะเล็ก
แล้วก็ไปพานไงไปทุบเขาอีกสองที

หลานของคุณลุงบอกว่าไม่ไหวแล้ว
เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยเอาคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ย
มาโพสต์ฟ้องชาวเน็ตมาโพสต์ฟ้องสื่อมวลชน
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมดูภาพประกอบพร้อมไปแล้วก็ดิฉันขออนุญาตเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้
นี่ค่ะคือจุดที่สวนกันแบบนี้คือมันก็ไม่ได้ชนนะคุณจุธรัฐ
ที่สำคัญเนี่ยมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คุณย้อน สอน มาคุณผิดเต็มๆเขา ขี่ย้อนศร อะ
อันนี้ดอกที่หนึ่งแล้วผิดพรบการจราจรทางบก
ดอกที่สองเนี่ยคือคุณไปทำร้ายร่างกายคนแก่ ลุง ของคนที่เขานำคลิปนี้มาโพสต์
หลานบอกว่าไม่ไหวแล้วคุณลุงเจอแบบนี้ก็ต้องนำมาฟ้องชาวเน็ตกันหน่อยเนี่ยนะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี
ใกล้กับกรุงเทพนี่เองนี่ไงผิดหนึ่งดอกแล้วพานเขาอีกอะ
หันไปมองหน้าแล้วชี้แล้วขับตามเลย

ชาวเน็ตว่าไงส่งไลน์มาบอกกับเราหน่อยนะคะ
คุณเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
จุดไหนบริเวณไหนชี้พิกัดให้เราหน่อยค่ะ
เขานำคลิปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คือคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างต้องใช้คำว่าเลือดร้อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจังหวัดนนทบุรีตัวเองขี่ย้อนสอนมา
จากนั้นก็เกือบใช้คำว่าเกือบนะ
เกือบไปเฉียวกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
ขับขี่โดยผู้สูงอายุ
ในคลิปคนที่นำมาโพสต์เขาระบุข้อความแบบนี้ด้วย
บอกว่าผู้แชร์คลิปคือหลานชายผู้เจ็บ
และแนะว่าให้ช่วยกันแชร์ตามหาคนที่
ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเสื้อสีส้มเบอร์สิบเอ็ด

ทำร้ายร่างกายลุงของเขา
ทั้งที่ขับรถมาถูกทาง
คือคุณลุงขับรถมาถูกทางก็ขับมาตามช่องทางของเขา
บริเวณเชิงสะพานข้ามแยกติวานนท์อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไร
ทีมข่าวของเราเนี่ยไม่ปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไปนะฮะ
ลงพื้นที่ไปสอบถามเลยค่ะ
สอบถามผู้โพสต์ทราบชื่อต่อมาคือนายชาญชัยพรมมณี

คนนี้เป็นหลานของลุงที่โดนทำร้ายร่างกาย
เขาบอกแบบนี้บอกว่าคนที่ถูกทำร้ายร่างกายคือคุณลุงของตัวเอง
ก็คือนายประดิษฐ์ระสานนท์อายุห้าสิบแปดปี
เป็นพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
บอกแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
ขณะที่ลุงขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านหลังเลิกงาน
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุก็คือใกล้กับปากซอยติวานนท์หนึ่งติวานนท์
มีรถจักรยานยนต์รับจ้างขี่ย้อนสอนสวนทางมา
ลุงก็เลยหักหลบเพราะว่าเกือบจะไปเฉียวชนกัน
แล้วคุณลุงก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ ขับต่อไป เออ
จนกระทั่งไปเข้าซอยติวานนท์หนึ่งทับหนึ่ง
แล้ววินจักรยานยนต์ก็คือมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันนี้เนี่ย
ก็ขี่ตามมามาด่าทอต่างนานานแล้วก็เรียกให้จอด
แล้วก็ใช้มือทุบไปที่ต้นคอของคุณลุงทีสองที
จนกระทั่งคอเคล็ดฟกช้ำ
เนื่องจากว่าคุณลุงคือลักษณะรูปร่างของคุณลุง
เป็นคนตัวเล็กน้ำหนักเพียงสามสิบแปดกิโลกรัม
หลานชายบอกว่ากรณีนี้คนขับรถจักรยานยนต์คือผิดชัดเจน

ไม่เท่านั้นยังทำร้ายร่างกายของคุณลุงด้วย
หลังเกิดเหตุก็เดินทางเข้าแจ้งความที่
สพเมืองนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกว่าก็จะเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ
ค่ะน่าจะหาตัวไม่ยากนะคะ